ไปดูเรื่องราวข้างหลังของเราบ้างก็แล้วกันนะครับ
นี่ฮะเด็กสี่คนนี้นะเป็นพี่น้องกัน
คนโตเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็น้องคนกลางเนี่ยเป็นฝาแฝดผู้ชาย

เด็กสี่คนนี้คือต้องอยู่ตามยฐากรรมครับ

สภาพบ้านที่เด็กเขาอยู่ก็น่าเวทนามากนะครับ
ข้าวปลาอาหารไม่ค่อยมี ตอนที่ไปเจอนี่คือแกงก็เน่า
ข้าวก็บูดเสื้อผ้ากองเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลยครับ
เวลาเขาหิวบางทีเขาหาอะไรกินกันไม่ได้
เขาก็ต้องเดินผ่านป่าละเมาะแล้วย่าสูงท่วมหัวเด็ก

คุณเด็กวัยแค่นี้ทำอะไรเองแทบไม่ได้เลยนะ
เดินไปขอข้าวคุณยายแถวนั้นกินครับ
พากันเดินสี่พี่น้องแบบนี้ครับ
บางครั้งก็จะได้ข้าววัดมากินครับจุนเจืออาหารมาครับ
ลองดูเรื่องราวชีวิตของเด็กสี่คนนี้กันหน่อยครับ
ชน พ่อไปทำงานรู้ปะ แม่ขอข้าวกินหน่อย ขอข้าวกินหน่อย ยายขอข้าวกินหน่อย

คือเมื่อกี้นี้ที่เห็นเนี่ย นี่คือคุณพ่อ
คุณพ่อชัยรัฐอายุสี่สิบหกปีครับ
ต้องออกไปทำงานรับจ้างนอกบ้าน

แล้วก็บอกกับลูกอย่าออกไปข้างนอกนะอย่างนี้เหรอ?

พี่คนโตอายุประมาณสักหกขวบ
ต้องดูน้องที่เหลืออีกสามคนนะครับ
ภาพยืนเกาะรั้วกันนั่งรอพ่อแบบนี้เห็นแล้วสงสารเลยนะ
คืออย่างนี้ครอบครัวนี้เดิมทีก็มีพ่อแม่ลูกนั่นแหละ
แต่ว่าต่อมาแม่ของเด็กเขาไปมีครอบครัวใหม่
ก็เหลือแค่คุณพ่อกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวต้องดูแลลูกทั้งหมดสี่คน คนโตครับชื่อเด็กหญิงจุฑารัตน์อายุหกขวบนะฮะ เด็กหญิงจุฑารัตน์เนี่ยหรือว่าน้องอ
คนโต คนรองเป็นน้องชายฝาแฝดชื่อว่าเด็กชายนพพลกับเด็กชายนพพันธ์อายุสี่ขวบ
แล้วคนเล็กจิ๋วสุดก็คือเด็กชายเอกรัฐอายุสามขวบครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาจะเรียกว่าสี่ยอดกุมาร
เหมือนละครพื้นบ้านชื่อสี่ยอดกุมาร
ก็จะเป็นฉายาที่ชาวบ้านเขาเรียกกันก็มีเด็กสี่คน
เล็กมากนะคนโตที่สุดยังแค่หกขวบเองนะ

น้องอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าอำเภอพานกระต่าย

สภาพบ้านของน้องเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้นะครับ

ทางวัดกุฏิการามสร้างเอาไว้แต่ไม่มีใครอยู่
ก็เลยให้พ่อของน้องก็คือคุณพ่อชัยรัฐมาอยู่ชั่วคราว

ก็นี่ไงแบบโยมโยมพาลูกมาอยู่ตรงนี้
คุณผู้ชมเพราะว่าตอนฟังคุณคิงเล่าข่าว
คุณผู้ชมหลายคนคอมเมนต์มาว่าสงสารสงสาร
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะขึ้นเลขที่บัญชีให้นะ

คือน้องต้องอยู่กับคุณพ่อบ้านของตัวเองก็ไม่มี
มาอยู่บ้านชั่วคราวที่วัดเนี่ยเมตตาให้มาอยู่ก่อนนะฮะ
ส่วนแม่ของน้องก็ไปมีครอบครัวใหม่ได้ประมาณสักห้าเดือนแล้ว

มีแกงเน่ามีข้าวบูดส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปหมดเลย
เสื้อพงเสื้อผ้าก็กระจัดกระจายเกลื่อนพื้นครับ
คือเข้าไปเนี่ยมันก็ได้กลิ่นเหม็นคละคลุ้งเต็มห้องไปหมดเลยนะฮะ

น้องอยู่กันแบบไม่มีไฟฟ้าใช้ประมาณสัก ห้าหก เดือนแล้วด้วยนะครับ
ไฟถูกตัด แล้วสี่คนนี้สี่ยอดกุมารนี้ยังไม่ได้เข้าเรียนเลยสักคน

หกขวบนี่ต้องเข้าแล้ว ยังไม่ได้เรียนเลยนะครับ
แล้วบางครั้งพ่อออกไปทำงานข้างนอกก็ไปนานสองนาน
ไปทำงานรับจ้างหาเงินมาดูแลลูกนะฮะ
บางวันถ้าหากว่าหนักหนาสาหัสจริงเด็กอยู่กันไม่ได้
พ่อก็ต้องกระเตงลูกไปสี่คนไปทำงานด้วยแบบร้อน
เราเปิดใจคุณพ่อของน้องมาลองฟังหน่อยฮะ
รักครับเป็นห่วงครับ รักมากเลยครับ

แฟนเขาบอกว่ามีแฟนไหมครับ

ไม่ได้เข้าเลยครับแต่ก็แม้มันอยู่ก็ไม่เคยไปเลยครับ

ทำไมไม่ส่งไปโรงเรียน

สภาพสี่พี่น้องสี่ยอดกุมารนะครับ

ดูหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักอะนะฮะ

เวลาเขาหิวข้าวพ่อไม่อยู่ทำยังไง

เดินลัดเลาะไปตามป่าละเมาะแล้วย่าสูงท่วมหัวครับ

เอาน้ำเอาอาหารมาแบ่งให้

กินข้าวร่วมขันร่วมชามเดียวกัน

ทำไมทิ้งให้อยู่กับพ่อพ่อต้องทำงาน

เคยติดคุกออกมาแล้วยังไปยุ่ง
กับยาเสพติดอีกทีนี้เมียเห็นแบบนี้

นี่แหละแล้วคนก็เลยบอกโอ้โห
แล้วลูกต้องมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้

โดยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องเข้าไปตรวจสอบดูแลหน่อยครับ

แล้วก็เรื่องของประวัติเก่าของคุณพ่อเนี่ย

ยายข้างบ้านของเด็กครับเล่าว่าสงสารเด็กเหล่านี้

แล้วคุณยายใจดีมากนะช่วยอาบน้ำให้ด้วย

ยายบอกว่าแม้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานของยาย
แต่ว่ายายอยากช่วยจริงเพราะว่ารักและสงสารเด็กเขาครับ

พูดว่าหิวข้าวยายหิวข้าวอาบน้ำให้หนูด้วย

หรือที่เดือนมาถึงไปรับจ้างบ้างสองวันสามวัน

โอ้สงสารโอ้สงสารมากเลย สงสารมาก
ฟังมาถึงตรงนี้นะครับถ้าหากว่าใครอยากจะช่วยเหลือนะครับ
ก็สามารถที่จะช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ได้นะครับ

ชื่อบัญชีทุนการศึกษาเพื่อเด็กหญิงจุธารัฐบดีรัฐครับ
เลขบัญชีขึ้นให้หน้าจอนะครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าโอนเงินไปแล้ว

ก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าจะยังไงดี
คนกังวลมากนะคิงคือแบบเหมือนกับว่าอยากที่จะบริจาคแหละ
แต่เอาตรงก็กลัวว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าบริจาคให้

พ่อจะเอาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกไหม

เบิกถอนได้ต้องผ่านสามคนครับ
เป็นกรรมการสามคนสามชื่อก็คือกำนันในพื้นที่
มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คุณครู
คนนี้เท่านั้นพ่อของเด็กไม่มีสิทธิ์ในการเบิกนะฮะ
เพื่อป้องกันการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์
ล่าสุดครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อวานนี้นายอำเภอพรานกระต่ายก็เดินทางไปเยี่ยม
แล้วก็มอบสิ่งของให้กับสี่พี่น้องครับ
โดยเด็กเนี่ยสามคนนะที่มีอาการไข้ไม่สบายและตัวร้อน
ก็คือพี่ออยพี่ออยนี่คือพี่สาวคนโตนะครับ
แล้วก็หนึ่งในน้องชายฝาแฝดแล้วก็น้องชายคนเล็กที่อายุสามขวบ
โรงพยาบาลพรานกระต่ายก็เลยให้คุณหมอลงพื้นที่ไปตรวจดูอาการ

ถ้าอีกสามวันไข้ยังไม่ลดอาการยังไม่ดีขึ้น
ก็ให้กลับมาที่โรงพยาบาลเพื่อเจาะเลือดตรวจหาสาเหตุอีกครั้ง

แล้วเป็นห่วงมากเลยตอนที่น้องเดินผ่านป่าย่าเยอะ
ไม่รู้ว่าตรงนั้นจะมียุงหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ
และวันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครครับ

เก็บขยะในพื้นในบ้านที่กองเกลื่อนกาดเอาไว้

เมื่อวานนี้ที่บอกว่ามีไข้สามคนใช่ไหมฮะ

วันนี้กลายเป็นว่าเหมือนติดหวัดกันนะครับ

คือถ้าหากว่ามีไข้อันตรายมากเด็กเล็กเนี่ย
ก็คือต้องระวังไข้สูงและมีอาการชักนะฮะ